ผู้ชายคนหนึ่งขับรถบรรทุก๑๐ล้อค่ะ

เกิดอะไรขึ้นอะเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่ารถบรรทุกสิบล้อไปเกี่ยวเข้ากับสายไฟ

กระแสไฟมันไหลเข้ามาในตัวรถ
ไฟช็อตคนขับตายค่ะ ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชม ใช่แล้วเห็นไหมคะ โอ้ยควันเนี่ยเหรอฮะ
ควันเนี่ยคือไฟไหม้ไงหลังจากที่ไฟช็อตแล้วนะคะ
ไฟไหม้สายไฟฟ้าเป็นแนวยาวเลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มของวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนเรียบคลองชลประธาน
ตำบลบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเห็นไหมคะ
โอ้โหคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยเห็นเหตุการณ์ตกใจเลยนะคะ
ใช่ค่ะเห็นไหมคะโอ้ไฟไหม้เนี่ยแนวยาวเลยนะ

คุณผู้ชมสำหรับรถบรรทุกคันนี้เนี่ยเป็นรถบรรทุกสิบล้อนะคะ
หมายเลขทะเบียน เจ็ดสาม เก้าเจ็ดแปดแปด ชนบุรี
บรรทุกรังพลาสติกใส่ไก่แต่ว่าเป็นรังเปล่านะคะ
เพราะกำลังจะขับไปรับไก่ที่แกลงจังหวัดระยอง
แต่มาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนค่ะ
คนขับชื่อว่าคุณปัญญาสอนอินอายุสามสิบห้าปีนะคะ
เชื่อไหมคะว่าถูกไฟช็อตเนี่ย
ร่างเนี่ยตกลงมาจากรถเลยนะคะ
นี่ค่ะมานอนกองอยู่ข้างถนนแบบนี้แล้วเสียชีวิตในที่สุดนะคะ
ทีนี้พี่สาวผู้ตายบอกว่าผู้ตายมีครอบครัวแล้ว

มันมีเรื่องของความเชื่อมา บวกรวมด้วยนะเหตุการณ์นี้ ครับ
พี่สาวของผู้ตายบอกว่ามันมีลางบอกเหตุ
ก่อนวันเกิดเหตุเพียงวันเดียว
จู่น้องชายก็พูดเหมือนลักษณะเป็นลาง
บอกว่าไปเปลยกับนายจ้าง

เตรียมที่จะไปบอกหัวหน้าว่าเดี๋ยวจะขอลาออกนะ

แล้วจะย้ายไปอยู่กับครอบครัวก็คือภรรยาที่จังหวัดสุราชธานี
ไม่ทันได้ย้ายไม่ทันได้ลาออกมาเกิดเหตุการณ์สลดนี้ก่อนนะคะแสดงความเสียใจกับ